เจ้าตัวนี้ค่ะไม่ต้องจินตนาการแล้วเจ้ามีตังค์
เต่าตัวนี้มันให้โชคมาติดต่อกันสองงวดจ้า
ไม่รู้จินตนาการจากไหนเหมือนกันนะ

ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือในเกลียงบายประเทศคลองสาม
อันนี้ไม่ใช่เมื่อกี้ที่นั่งอยู่ไม่ใช่มีตังค์

มีตังค์คือเต่านะคะเต่าตัวหนึ่งนะคะ
ก็คือเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาเอามาเลี้ยงไว้
ซึ่งเต่าตัวนี้เขาบอกว่าเขาดูตรงกระดอง
แล้วไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคแล้วเจ้าของร้านถูกมาแล้วสองงวด
ไอ้เจ้าตัวนี้ไม่ใช่มีตังค์แต่จ้องจ้องมีตังค์ไม่ตาไม่กระพริบเลย
มีตังค์มาโชว์ตัวหน่อยโชว์ซิกแพคหน่อย
เจ้าของร้านคุณจุธามาศนะคะบอกว่าเต่าตัวนี้นะคะเดินเข้ามาในร้านเอง
เมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วโดยที่ไม่โดนรถทับนะ
แต่เต่าหลายตัวโอ้ยบางตัวโดนรถทับหมดเลย
จึงเขาก็เลยเชื่อว่ามันน่าจะอยากมาอยู่ด้วย
เขาก็เลยตัดสินใจเลี้ยงเอาไว้เลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กอะคุณ
แล้วก็ตั้งชื่อให้เป็นมงคลเนาะเจ้ามีตังค์
ที่ผ่านมานะคะมีตังค์ก็เริ่มโตขึ้นโตขึ้น
เขาก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างบนกระดองของมีตัง
ก็คือลวดลายบางอย่างนั่นเอง
ก็เลยเอาไปเสี่ยงดวงเสียงโชคดูซิปรากฏว่าถูกจริงคุณ
ใช่ใช่แล้วงวดที่ผ่านมาเอาน้องขึ้นมาดูที่นี่หงายจับดูใต้ท้อง
ก็เห็นอีกก็ขอไปเสี่ยงโชคอีก
ปรากฏว่าถูกลอตเตอรี่สองใบ
หกหกอะเฮ้ย อะไรจะขนาดนั้นน่ะ นั่นแหละทำไมตาดีมองตรงไหน
วันนี้เขาก็เลยเอามีตังค์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
แต่ดูไม่ออกแล้วดิฉันดูไม่ออกนะ
ดูดิไม่รู้เจ้าของเขาอาจจะดูออกไงดูจากกระดองเนี่ยเห็นไหม
บางคนเขาเห็นดูเป็น แต่ดิฉันดูไม่เป็น ว่าไป ดูไม่เป็นก็ไม่เป็นไร
เขาบอกอย่างนี้ว่าเดี๋ยวเขาจะซื้อที่อยู่อันใหม่เนี่ย
เป็นกระถางเป็นอะไรอย่างนี้ให้มีตังค์อยู่ให้มันใหญ่ขึ้น

จะเลี้ยงไว้ในกระมังมันจะมีผักบุ้งไง
กำลังเขียวอะนั่นแหละบ้านบ้านน้องมีตังค์เนี่ย บ้านช่วง

สงสัยว่าเจ้าแมวตัวนี้อยากกินผักบุ้งหรือ

ใสด้วยความเป็นแมวนึกออกไหม